ก็ฟาดลุคสดใสแบบนี้ เขียวสดใสไปเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะเดรสแบบแนบเนื้อโชว์พุงแบบโตๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดูนะเขาแหวกข้างสูงถึงเอวเลย เซ็กซี่มากนะคะ นี่ยังไม่หมดนะชุดออกงานล่าสุดค่ะแม่เขาก็ฟาดแบบเฉียวๆต่อให้เป็นสี เนื้อแบบนี้นี่คุณผู้ชชอบจัง เลยอะอืม อืม อื ม ค่ะ เออเนี่ย มแต่ก็โชว์แซ่บไม่เบาเลยนะคะเพราะ ชุดเนี่ยมันมีทั้ง ค่ะ อืม
มีสาวที่ยังไม่ท้องนี่ต้องบอกว่าบางคนชิดซ้ายเลยนะ ค่ะคุณออร่ามา
ตัดภาพมาที่คุณแม่ลูกดิวกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

แต่ปลือจือปากพร้อมกับชุดลายไฟแนบเนื้อแบบนี้

เขายืนหนึ่งเรื่องการโพสต์ท่าจริงนะคุณผู้ชมนะ
โชว์สัตว์โชว์ส่วนให้เห็นกันไปชัดเลยนะคะ
แต่ละแอคของคุณแม่ลูกดิวนั้นโอ้โหหน้าหวัดเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ
และด้วยความว่านางขึ้นชื่อไง

คุณแม่ลูกดิวเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยสร้างเสียงฮือฮากันไปแล้ว
กับชุดสีชมพูช็อกกิ้งเพคชุด

นี่คือชุดออกไปเดินช้อปปิ้งชิลของแม่นะคะ
นี่แอบลุ้นนะว่าให้เบบีในท้องเนี่ยเป็นลูกสาวเนาะ
จะได้จับลูกสาวมาแต่งตัวซะเลยนะคุณผู้ชมนะ
แต่ดิฉันว่ามันน่าจะมีเขาเป็นลูกสาวนะ
เพราะคุณแม่เขาออร่าสวยมากเขาบอกคนท้องเนี่ย

เดี๋ยวเขาจะมีงานเฉลยเพศลูกนะเร็วนี้